โดยเฉพาะปมการฆ่าโหดในครั้งนี้กันหน่อย
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลา

ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารโหดแอ๋ม

หลังจากที่ก่อเหตุในช่วงรุ่งเช้า

กลุ่มคนร้ายก็มารวมตัวกันที่กรุงเทพ

นำตัวมาดำเนินคดีทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้

หารโหดในครั้งนี้เกิดจากอะไร

ก็เคยเป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมาก่อน
ติดตามหาคำตอบเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตั้งใจ นางสาวปรียนุชโนนวังชัยหรือเปรี้ยว กล่าวขอโทษพร้อมยกมือไหว้ญาติของนางสาววริศรา
กลิ่นจุ้ยหรือแอม สาวคาราโอเกะที่ถูกฆ่าหันศพอย่างโหดเหี้ยม ซึ่งเดินทางมาร่วม
สังเกตการการทำแผนประกอบคำรับสารภาพใน
วันนี้ และนี่เป็นครั้งแรกที่นางสาวเปรี้ยวยอ

มวลชนช่องหนึ่งยืนยัน

นอกประเทศ ส่วนปมแค้นฝังหุ่นจน

คืน แนวทางการ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปรี้ยว แจ้ เอิญ

มาสู่อาชีพนี้ ซึ่งเปรี้ยว

ที่น่ารักคนหนึ่ง แต่จุดหักเหเกิดขึ้น

อกมาได้แต่ในฟลุ๊กพี่ชาย

ร้อมยาบ้ากว่าสองร้อยเมตร ซึ่งนี่

คดียาเสพติด เพราะเมื่อเดือนมกราค

ก็ถูกล่อซื้อยาเสพติดและถูกจับพร้อมยาบ้ากว่าสองร้อยเมตร
สายตำรวจจึงพุ่งเป้าไปที่แอ๋มสมาชิกคนล่าสุด
คนกันเองน้องสาวที่น่ารักไม่น่าทำกัน
จนกระทั่งสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เปรี้ยวซึ่งชีวิตหักเหหลังถูกล่อซื้อยาเสพติด

เดินทางกลับจากประเทศไต้หวัน

กลับมาเดินทางสายคาราโอเกะที่จังหวัดขอนแก่นอีกครั้ง
หลังแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดชัยนาท
แผนฆาตกรรมอำพรางจึงเกิดขึ้น
ความแค้นเมื่อผสมกับฤทธิ์ยาเสพติด
ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าแพร่ระบาดในหมู่สถานบันเทิง
ส่งผลให้พวกเธอร่วมกระทำความผิด
พรากชีวิตของผู้อื่นไปอย่างไม่มีวันกลับ
ไม่ว่าอาชญากรรมหั่นศพสะเทือนขวัญ
จะถูกวางแผนไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่

เป็นเพียงต้องการปกปิดความผิด

กระทำความผิดมีจิตใจที่โหดเยี่ยม
แต่สิ่งที่ชัดเจนคือทุกคนต้องรับความผิด
ในสิ่งที่ได้กระทำลงไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน